แม่จริงก็ใจร้ายนะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่แม่ใจร้าย
คลอดลูกได้เพียงเจ็ดวันค่ะเอาลูกไปทิ้งไว้
ที่จังหวัดชุมพรชาวบ้านเขาไปเห็นเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือ
เรียกตำรวจมาดูแล้วก็ตำรวจก็นำตัวหนูน้อยรายนี้เนี่ย
คุณผู้ชมไปที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จุดเกิดเหตุคือร้านขายขนมจีนป้าน้อยในซอยประชาราช๓

เนี่ยคุณผู้ชมพอชาวบ้านเขาไปแจ้งนะปรากฏว่าก็มีคนไปมุงดูเยอะเลย
น้องเนี่ยเป็นทารกเพศชายอายุเพียงเจ็ดวันนอนร้องไห้ตัวแดงอยู่เลยค่ะ
อยู่บนโต๊ะของร้านขายขนมจีนร่างกายก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะ
ผมดกดำมีผ้าอ้อมห่อตัวระบุชื่อโรงพยาบาลด้วยนะโรงพยาบาลทักษิณ ค่ะ
ข้างตัวมีห่อผ้าอ้อมแล้วก็แป้งเด็กวางทิ้งไว้ให้ด้วย
สอบถามคนในระแวกนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมพบว่า
ไม่มีใครแสดงตัวว่าเป็นญาติของน้อง
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพาไปโรงพักก่อนที่จะประสาน
เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลมารับตัวเด็กไปดูแลต่อ
คนนี้เป็นคนที่พบเด็กเป็นคนแรก
เล่าแบบนี้บอกว่าขณะที่เดินผ่านสารา

ได้ยินเสียงเด็กร้องก็เลยสงสัยว่า
อ๊ะมีใครมาลืมเด็กทิ้งไว้หรือเปล่า

พยายามที่จะสอบถามคนแถวนั้นนะว่า

ปรากฏว่าคนแถวนั้นก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นลูกใคร
ก็มันไม่มีใครตั้งลืมว่าเห็นผ้าเห็นอะไรก็เลย

บอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงน้องนึกว่าเป็นเสียงแมว
แล้วก็น้องเกือบจะตกโต๊ะด้วยนะ
ทีนี้พอเห็นไม่ดีแบบนี้ก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจ จากการสอบสวนเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็
ยังไม่ทราบนะคะว่าใครนำตัวน้องมาทิ้งไว้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีการตรวจสอบ
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ละที่
ว่ารถต้องสงสัยมีรถใครมาจอดที่สาราแห่งนี้หรือเปล่า
รวมถึงประสานไปที่โรงพยาบาลทักษิณ
เพื่อสืบหาว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีใครมาคลอดลูกบ้าง
ติดตามหาตัวแม่เด็กแล้วก็แน่นอนนะคะ
ว่าจะต้องนำตัวแม่มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่น่ายากเพราะว่าแม่น่าจะลืมว่าผ้าอ้อมที่ห่อไว้เป็นของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลทักษิณระบุชัดเจนเลย ชัดเจน